ก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าขนองและคลื่นสูงด้วยเช่นกันตรวจสอบกันทั้งประเทศกันเลยค่ะ
วันนี้ภาคเหนือโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่อุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะ
สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับฝนได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าการทำเกษตรกรรม
ส่วนภาคอีสานวันนี้ฝนฟ้าขนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ชุ่มฉ่ำชุ่มใจยิ้มรับฝนกันได้ทั่วหน้าเลยนะคะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของภัยธรรมชาติกันด้วยภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
เพราะว่าฝนนั้นจะไปตกหนักแถวภาคเหนือและภาคอีสานส่วนภาคตะวันออกค่ะ
วันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นี่ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดมาทางอันดามันน่ะนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนน้อยหน่อยแต่ว่าก็มีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ยังไงชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
จะมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่า สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดคลื่นสูงมากถึงสามเมตรนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนตกกระจายทั่วทั้งจังหวัดนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะก็ต้องเฝ้าระวังการสังเกตดูถ้าหากว่าฟ้ามันครึ้มครึ้มเมฆหนา
เกาะกลุ่มกันแน่นนะคะหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเมฆแดงหน่อยเนี่ยนะคะ
แปลว่าตอนนี้เกิดกลุ่มเมฆแล้วก็เกิดพายุต้องเฝ้าระวังระมัดระวังกันให้ดีตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือนลมมาดิ
ว่าต้องออกจากแถวนี้เพราะมีป้ายด้วยคุณผู้ชมลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ